คุณผู้ชมคะเคยสงสัยกันไหมเกี่ยวกับเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเกิดเสามันมาอยู่ในชุมชนเนี่ย
มันจะกลายเป็นปัญหาไหมมันจะทำให้แบบปวดหัว
มีคลื่นอะไรส่งผลกับสุขภาพหรือเปล่า
แล้วก็มันกลายเป็นเรื่องร้องเรียนนะฮะ
ถ้าจะมีเสาอะไรมาตั้งในชุมชนชาวบ้าน
เขาก็รวมตัวกันบอกว่าไม่เอาไม่เอาอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กัน
แล้วก็หาคำตอบในเรื่องนี้กันกับขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

จริงเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนกังวลมานานแล้วครับ
คนที่อยู่ใกล้สถานีฐานระบบโทรศัพท์มือถือ
หรือเสาส่งสัญญาณมือถือ
คือเขากังวลว่าไอ้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย
ที่ส่งออกมามันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหน
บางทีก็เกิดอุปทานหมู่เช่นบอกว่า
คนในบ้านแถวนี้มีคนล้มเจ็บล้มป่วย กันหลายครัวเรือนแล้ว
ก็บอกว่ามันเป็นมะเร็งหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนอยู่ใกล้เสาส่งสัญญาณมือถือเนี่ย

แฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้ก็เคยสอบถามผมมา
แต่ว่าก็หาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้
วันนี้มีคำตอบแล้วครับ
องค์การอนามัยโลกยืนยัน
ค่าสนามแม่เหล็กสถานีโทรศัพท์มือถือไม่อันตรายครับ
ลองดูซิว่าข่าวนี้มายังไง
คุณหมอสุปกิจสิริรักษ์
ท่านเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ท่านบอกว่าจากข้อมูลของกศธช.

มีสถานีฐานระบบโทรศัพท์มือถือก็คือเสาส่งมือถือนั่นแหละ

กระจายอยู่ทั่วประเทศ
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็สอบถามมาที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เสมอว่า

กระทบต่อสุขภาพของคนที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้เคียงไหม
คำตอบวันนี้ก็คือ
เป็นคำตอบจากองค์การอนามัยโลก
ตอบว่าไม่มีผล
โดยเฉพาะผลต่อการเกิดโรคมะเร็ง
ทีนี้คำตอบนี้ไม่ใช่อยู่อยู่ขึ้นมา

เขาได้มีการศึกษาวิจัย

ในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมา
ผลของการศึกษายังไม่พบหลักฐานที่จะสรุปได้ว่า
สถานีเสาส่งสัญญาณมือถือเนี่ย
มีผลร้ายหรืออันตรายต่อสุขภาพ
แล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกาหกหนึ่ง
การอนามัยโลกได้ออกมายืนยันครั้งหนึ่งแล้วนะ

เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการ
แต่ถึงจะได้รับการยืนยันจากองค์การอนามัยโลกอย่างนี้
แต่อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของเราคุณหมอสุภกิจท่านบอกว่า
สำนักรังศรีและเครื่องมือแพทย์มีแผนจะให้จะเฝ้าระวัง
ประเมินความเสี่ยงและคุ้มครองผู้บริโภค
จากสถานีฐานระบบโทรศัพท์มือถือมาอย่างต่อเนื่อง
โดยในปีงบประมาณหกห้าเนี่ย
จะดำเนินการขยายตรวจวัดค่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังภัยสุขภาพ

คือโลกของเราทุกวันนี้เนี่ย
สังคมออนไลน์มันมีผลต่อความความเชื่อเป็นอย่างยิ่ง
ใครส่งอะไรเข้าสู่โลกออนไลน์
เข้าห้องกลุ่มห้องโน้นห้องนี้
คนที่ได้รับก็ส่งต่อกันเป็นทอด
แล้วเดี๋ยวก็เป็นไฟลามทุ่ง

เป็นความจำเป็นที่หน่วยงานของรัฐ

ต้องมีหน้าที่ออกมาดับกระแสที่ลุกลามกันผิดผิด
โดยเฉพาะกระแสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีลายประเภทว่า
กินอันนั้นรักษาโรคนี้ได้
กินอันนี้รักษาโรคนั้นได้
ข้อมูลเหล่านี้มันทะลักออกมาในลักษณะ
ทำให้คนเชื่อว่าเออมันน่าจะจริง
แล้วบางทีมันก็มีข้อมูลเรื่องใกล้ตัว
เช่นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการดื่มน้ำมาก
ดื่มน้ำน้อยดื่มน้ำตอนเช้าดีหรือไม่ดี
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดื่มน้ำก่อนนอน
บางคนก็บอกดีบางคนก็บอกไม่ดี
ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
แบบไหนดีแบบไหนไม่ดี
ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวพวกนี้
มันหลั่งไหลพลั่งพลูออกมา
ที่สำคัญคือ จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้

ทีนี้ถ้าลองนึกดูว่าเออถ้ามีผู้รู้
หรือคนในวงการแพทย์วงการหมอ
แล้วรู้แล้วเนี่ยไม่ปล่อยประละเลย
จะออกมาช่วยให้ข้อมูลที่จริง

เพราะว่าถ้าไม่มีใครออกมาชี้แจง
สุดท้ายข้อมูลเท็จข้อมูลไม่จริง
มันก็ฝังอยู่ในหัวประชาชน
คนรับข้อมูลข่าวสาร
ผมจึงคิดว่าเออกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ย
มันน่าจะเพิ่มบทบาทหน้าที่อีกบทบาทหนึ่ง

คือบทบาทในการคอยเฝ้าระวังมอนิเตอร์ตรวจสอบ
ข้อมูลสุขภาพที่เขาส่งกันในโลกออนไลน์
ถ้าพบว่าข้อมูลไหนมันผิดมันไม่ถูกต้อง
แล้วอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด
แล้วถ้าทำตามเนี่ยมันจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพ
หรือไม่ก็เสียเงินฟรี
โดยไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ว่า
ควรจะต้องนั่งตั้งหน่วยงานขึ้นมา
อธิบายชี้แจงข้อมูล
ออกมาเป็นระยะระยะก็ได้

ไม่งั้นแล้วมันจะเกิดสภาพนี้
คราวก่อนเนี่ยอะไรล่ะมะพร้าวขาดตลาด
คนซื้อมะพร้าวมาเฉาะน้ำกินกันเพราะว่า
มีข่าวว่าเมียคนหนึ่งไปฟ้องฟ้องหย่าผัว
ว่าผัวเนี่ยขอร่วมเพศคืนละสี่หนห้าหน
แล้วก็บอกว่าเพราะผัวไปกินน้ำมะพร้าวโอ้โห
น้ำมะพร้าว ไม่มีขายอะขายกันไม่ทันเนี่ย
เหมือนกับว่าตอนก่อนก่อนก็เคยมีแบบนี้แตงโม
แล้วแล้วปล่อยให้เชื่อกันอย่างนั้น
โลกมัน มันเปลี่ยน การเผยแพร่การกระจายข้อมูลข่าวสาร มันเปลี่ยน
ฉะนั้นโลกของการทำงานบทบาทหน้าที่ก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนด้วย
ก็ลองเสนอกระทรวงสาธารณสุขดูครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
มันควรจะปล่อยไปให้คนเข้าใจผิดผิดหรือว่าควรจะมี
หน่วยงานข้อมูลอะไรที่คอยตรวจสอบมอนิเตอร์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
วันนี้ก็ฝากถึงกระทรวงสาธารณสุขไว้ด้วยครับ
ขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายไว้ด้วยนะครับ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ